ที่ชลบุรีค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพระรูปนี้นะคะ
คือพระรูปนี้ไปหาโยมแม่ที่บ้าน
พอไปหาเนี่ยไปในสภาพที่เสียทรงมาก

ก็บอกว่ากลับมาเห็นเขาล้อมวงดื่มเหล้ากัน

สัปดาห์แล้วกลับวันไหนอะ วันนี้โดนไปกี่
ขวดเหรอ ครึ่งขวดครึ่งขวดเหรอตอนเช้าเหรอ

แล้วครึ่งขวดคืออะไรพี่อุ๋ยเหล้าขาวนะคะ

บอกว่าก็ต้องตามน้ำไปเห็นเขาดื่มกันก็ต้องดื่มด้วย
ให้ช่วยตรวจสอบพระอารักษ์หรือนายอารักษ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
ก็คือตอนเป็นพระเนี่ยเขาจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่สะแก้ว
ขับรถเก๋งมาเยี่ยมโยมแม่
ระหว่างอยู่บ้านเขาก็อ้างว่าก็คนในบ้านล้อมวงดื่มเหล้ากัน
เพื่อนบ้านก็ดื่มเหล้าด้วยก็เลยร่วมดื่มไปด้วย

แทนที่จะไปบอกญาติโยมว่าอย่าดื่มกันเลยเหล้าเนี่ย

เขาบอกแบบนี้ก็เลยเมาขาดสติอย่างที่เห็นในคลิป
ปรากฏว่าพอได้สติแล้วเขาตอบว่ายังไงลองดูนะคะ
ตำรวจก็เลยนิมนต์พระอารักษ์ไปพบกับพระครูปิยะกิจวิบูล
หรือว่าอาจารย์แก้วเจ้าคณะตำบลนาจอมเทียน
และเจ้าอาวาสวัดอำพารามนะคะครับ

ศึกเลยพ้นจากความเป็นพระเลยนะคะ
เพราะว่าเขาก็มองว่ามันเสื่อมเสียพระพุทธศาสนา
ไม่เป็นที่ยอมรับแก่คนทั่วไป
ตอนนี้เป็นนายอารักษ์แล้วนะคะ
พอศึกแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าว ว่า บอกผมถ้าพี่เป็น
บวชได้สามพันศาที่วัดแห่งหนึ่งที่สะแก้ว
แล้วก็ขับรถเก่งกลับ บ้านเยี่ยมแม่เยี่ยมญาติ แต่พี่ต้องเป็น คนดี

ไม่ใช่แค่ว่าคนในบ้านเพื่อนบ้านล้อมวงดื่มแล้วตามน้ำนะคะ

แล้วก็พอดื่มปุ๊บครึ่งขวดปั๊บเมาแออย่างที่เห็นค่ะ
เขาเรียกว่าดีแตกอย่างนี้ท่านผู้ชม